มันเป็นช่วงของปลายฝนต้นหนาวแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปหาสถานที่ชิลชมวิวทะเลหมอกสวยในประเทศไทย
มีหลายจังหวัดเลยหลากหลายภาคเลยไปดูกันค่ะ
ที่วัดผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัดน้องคาย
มันเป็นจุดชมวิวแบบกระจกใสเนี่ยค่ะ
ได้รับความนิยมมากเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้หมอกหนาแน่น
ทะเลหมอกเหนือลำน้ำโขงไทยลาว
เนี่ยโอ้โหคุณดูนะมองไม่เห็นอะไรด้านล่างเลยค่ะ
เห็นเป็นสีขาวปกคลุมไปทั่วทะเล

มันดูละมุนมันดูอากาศดีสดชื่นนะคะ
นักท่องเที่ยวก็จะสามารถไปยืนบนจุดชมวิว

เรายืนอยู่บนบนหมอกบนเมฆอะเหมือน
ลอยได้อะไรประมาณนี้นะคะ
ก็จะสร้างความสดชื่นความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวมาก
นี่เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวในประเทศไทยนะ

อยู่ใกล้หรือว่ามีโอกาสแวะเวียนไปเที่ยวกันได้นะคะ

ไปเชียงรายคุณผู้ชมไปที่ผาบ่องผาตั้งที่อำเภอเวียงแก่นค่ะ
นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่จะชมทะเลหมอกบนยอดดอยได้อย่างสวยเต็มตา สามร้อยหกสิบ องศานะคะ
โดยเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมกันเป็นจำนวนมากแล้วล่ะ
เพราะว่าบนดอยผาตั้งอากาศสดชื่นสวยงาม
โดยเฉพาะที่บ้านผาตั้งนี่นะคะนอกจากจะมีวิวและหมอกที่สวยงามแล้ว
ก็ยังมีจุดท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นด้านอัตลักษณ์ของชุมชนมาให้เที่ยวชมกันด้วย เนี่ย ค่ะ
เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำกันเลยนะคะที่เชียงราย
คือมันมองแบบไกลสุดลูกหูลูกตาเลย
เชียงรายนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะ
ที่มีจุดชมวิวสวยเยอะมาก
นี่อากาศเริ่มจะเย็นลงแล้วด้วย
ใครว่างแพ็คกระเป๋ากันค่ะไปกันค่ะ
แต่ยังไม่หมดค่ะมีอีกหนึ่งที่ที่อยากจะเชิญชวนไปนะคะ

อยู่ที่อำเภอปงจังหวัดพยาวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาเรียกว่าที่นี่เนี่ยนะเป็นเหมือนสวรรค์เลย
เขาบอกแบบนั้นนะนักท่องเที่ยวเขาบอกว่า
มันสวยมากเหมือนกับสวรรค์เลย
แล้วก็เขารู้จักกันในชื่อของ

เพราะว่าเนื่องจากว่า
ถนนสายเส้นนี้จะตัดผ่านบนภูเขา
ทิวทัศน์สองข้างทางมันจะเป็นเหมือนหุบเขาลงไป
แล้วใกล้ตอนฟ้าสางก็จะมีบรรยากาศคล้ายกับว่า
อยู่ท่ามกลางเมฆปุ๋ยนุ่นสีขาวฟุ้งแบบนี้
โดยวิวหมอกของที่นี่มันจะสวยงามที่สุดเลย
เมื่อแสงสุดท้ายของตะวันลับขอบฟ้าก็คือพระอาทิตย์ตกนั่นเอง

เช้าตรู่ของวันใหม่ที่แสงแรก

ทางนักท่องเที่ยวสามารถมาตั้งเต็นท์พักแรม
หรือว่ามีบ้านพักให้ได้พักกันด้วย
ถ้ามีเต็นต์มาเองค่าบริการก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
ถ้ามาเช่าเต็นต์ค่าบริการ สองร้อย บาท
ส่วนบ้านพักก็ราคาสามร้อยบาทเท่านั้นเอง
ชื่นชมความงดงามของธรรมชาติกันได้อย่างเต็มที่
สูดหายใจเข้าไปลึกให้มันเต็มปอดนะคะ
ผ่อนคลายกันไปกับธรรมชาติสวยที่แหมเราได้เห็นได้สัมผัสด้วยตา
มันไม่มีอะไรที่สวยมากไปกว่าการที่ตาเรามองเห็นแล้วแหละ

ค่าใช้จ่ายในการเที่ยวไทยเนี่ยย่อมเยาว์มาก
บาท โปรโมชั่นการเที่ยวก็เยอะใช่ไหมแล้วยิ่งช่วงปลายปี คุ้มจริงๆ
ใช่มีโอกาสต้องไปเที่ยวกันค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนี่นะ